เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบ ลงใน เก้าสิบ นาที

ฟู ใช้ เพราะอะไรอะ
คือสำหรับเราคือผู้จัดการทีมไงคล็อป แล้วก็แล้วก็ใช้เพลงเชียร์

แต่เราก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่น้องพี่น้องฝาแฝดกันเล็กๆน้อยอ่า
ก็ทุกครั้งก็จะแอบเอาใจช่วย

อ่า ขนาดนั้น

ชื่อชั้นชื่อเสียงเนี่ยแม่งพอๆกับ
ความเป็นตำนานคือเมื่อก่อนมันก็จะมีทีม
ยุคเรายุคเก้าศูนย์ก็จะมีชื่อเสียง

แต่เรื่องการได้แชมป์ก็อาจจะต้องถดถอยไปบ้าง

มันมีหลายค่านิยมในเยอรมันนะครับ
ก็ ทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม อืม

เรา จากการวิเคราะห์

โอ้ผมว่ามันมีหลายเหตุผลมากเลยอะ
แต่ถ้าให้คิดแบบเร็วคือมันเป็นเหมือนค่านิยมอะครับ
นักเตะที่เป็นคนเยอรมัน
หรือว่าอยู่ระแวก ใกล้เยอรมันนะครับ อืม

พอนักเตะมันพร้อมที่จะไปอย่างเงี้ย

จริงรวมถึงเรื่องของการติดทีมชาติด้วยครับ

เพราะว่าในเยอรมันยุคก่อนหน้านี้ครับ
ยุคแบบแปดศูนย์เจ็ดศูนย์อย่างนี้ครับ

รูปแบบการเล่นของทีมชาติเยอรมันนะครับ

ก้าวสำคัญของอาชีพนักเตะ
เขาก็มีพละกำลังในการเงินที่ค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้าน
ทำให้แบบบางทีที่เราเห็นนักเตะ
หรือจากทีมใหญ่ที่ไม่ใช่ทีมใหญ่สิ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะถูกดูดนักเตะไป
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องของประเด็นในดอสมุนนี่แหละ

เขาเคยคุมโบเซียดอสมุนนี่แหละ
มาเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ

คือถ้าเราเปิดเรียกว่ายังไงดี

ซึ่งก็มีแค่ทีมเดียวที่สามารถที่จะเรียกว่ายังไง

จริงถ้าได้สิบปีตัวเลขมันจะแบบโคตรเท่
ใช่ครับจริงเผลออาจจะได้มากกว่านั้นด้วย

ว่าแบบไอ้ ไอ้ ไอ้ฟุตบอลยุโรป
เป็นแบบโคตรแชมป์โคตรแชมป์

ใช่แล้วก็เมื่อกี้เราพูดกันว่า
ซึ่งถูกต้องเลยครับใช่เลยก็คือ

เป็น คนสร้างตำนานทีมชาติกรีซในยูโรสองพัน

ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยครับทำให้บรรดาทีมที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
มันไม่สามารถยืนระยะที่จะสถาปนาตัวเองกลายเป็นแบบ

คือกลยุทธ์เขามันไม่ใช่แค่แบบเสริมนะ

สุดท้ายแล้วมันก็มันก็สู้ไม่ได้อะครับ

แล้วก็นั่นแหละครับรู้สึกว่าก็ที่ถูกดึงไปน่าจะเป็นแบบนักเตะกองกลาง
คือเป็นตัวหลักของทีมอะ

แบกทีมอยู่แล้วก็โดนดึงไป
จริงถ้าพูดให้ชัดที่สุดก็คือปีสองพันฤดูการสองพันถึง
แบบ อยากขึ้นมาเป็นเต้ยของวงการบอลเยอรมัน
ในปีนั้นเนี่ยครับบายัน
ซึ่งเป็นนักเตะที่เราค่อนข้างจะคุ้นหูกันโดยเฉพาะแฟนบอลยุคเก้าศูนย์
ซึ่งผลงานของพวกเขาถือว่าโอเคนะครับ
โดยที่ฤดูการก่อนหน้านั้นก็คือพวกเขาจบอันดับที่สิบเอ็ด

ทำให้พวกเขามองแล้วว่าเฮ้ยการทุ่มซื้อนักเตะ เฮ้ยมันได้ผลว่ะ

คราวนี้พอ ฤดูการถัดมาก็คือ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง ครับอืม

หัวโล้น สูงสองเมตรนะฮะ
ใช่คือคือคนนี้คือคือถ้าเกิดหน้าตาเป็นฝาแฝดยับซ้ำได้อีกคนนึง

ทรงตัวใหญ่หัวโล้นเหมือนกัน

มีชื่อมีชื่อครับ
ยังไงก็ต้องแชมป์ให้ได้
ใช่จะเอาแชมป์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ทีมได้แชมป์ในฤดูการนั้น
เพราะสุดท้ายแล้วทีมได้โทฟี่กลับมา
ก็คือต้องการที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้แหละ
โดยที่ขุมกำลังเดิมก็ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับ

ซึ่งก็ถามว่าแย่ไหม

ถ้ามองในมุมของคนที่ลงทุนก็อาจจะมองว่าถ้าได้ลองแชมป์อาจจะดีกว่าหรือเปล่า
แต่ว่าโอเคที่สามมันก็ยังได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่
ที่สอง ตอนนั้นเป็น ใคร พี่บอยจำได้ไหม? คราวนี้พอ

คือถ้าพูดให้ชัดก็คือ ในฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ เนี่ย
ไม่ว่าที่เราเล่าไปคือโทมัสโลซิกกี้ยานโคเลอร์
เซบาเซียนเคลพวกนี้ยังอยู่ครบก็จริงฮะ
มาโชโรโซแต่ว่าในรูปการสองพันสามถึงสองพันสี่เนี่ย
อืม

ก็คือจากอันดับสามเนี่ยตกไปอีกตกไปดูอันดับหก

ซึ่งอย่างที่เรารู้กัน ดีก็คือว่า อ่า
สัดส่วนรายได้มันห่างกันเยอะ
อ่าโอเค
ค่าลิขสิทธิ์ค่าอะไรก็ตามแต่มันจะห่างกัน
ใช่ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
จริงมันไม่ได้เยอะ อืมอืม

ปัจจุบันก็ยังไม่เยอะแต่ที่มันเยอะคือค่าลิขสิทธิ์

คือถ้าคุณชนะคุณก็ได้ตังค์

เสมอได้ตังค์แพ้ไม่ได้แต่ว่าได้ลิขสิทธิ์ถั่วเฉลี่ยไป
ซึ่งยิ่งถ้าคุณได้เข้ารอบลึกค่าลิขสิทธิ์ของคุณก็จะสูงขึ้นไปเรื่อย
นั่นมันหมายความว่าเงินก้อนสำคัญที่สามารถที่จะมาหล่อเลี้ยงสโมสรจากเงินลิขสิทธิ์เนี่ย
ทำให้ดอสมุนไม่มีเงินก้อนนี้ อ่าโอเค
การซื้อนักเตะก็ลดลงถอยลงไป
ใช่ครับแล้วก็รายรับเนี่ย มันลดลงใช่ไหมครับแต่รายจ่ายเดิม อะมันยังคงสูงอยู่ อืม อืม
ไม่ซื้อใหม่ก็ตามแต่ค่าเหนื่อยยังสูงอยู่
ยังรันอยู่ คือในช่วงที่ดอร์ทมูลเขาวางแผนที่จะ มาเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งของบาเยิร์นมิวนิกครับ
ดอสมุนมีการซื้อนักเตะจำนวนมากถูกไหมครับจากที่เราเล่าไป
นักเตะ จำนวนมากเนี่ยก็คือเป็นการไม่ได้ซื้อสดก็คือซื้อระบบผ่อนนี่แหละ อ่า

ค่าเหนื่อย ก็สูง ทำให้เพดานค่า เหนื่อยของของดอร์ทมุนด์อะมันมันค่อยๆทลายลงอืม อืม
จุดที่แย่ที่สุดก็คือว่าในช่วงนั้นนะครับดอสมุนมีความทะเยอทะยานที่จะขยายทีม
ก็คือด้วยการขยายสนามเพื่อให้รองรับแฟนบอลจำนวนมากให้เข้ามา
สลับเป็นรายรับในเรื่องค่าตัวอย่างเงี้ยการที่ทีมใดทีมหนึ่งครับ
สนามใหม่มันคืองบประมาณมหาศาลทั้งนั้น

นั่นหมายความว่าตัวเลขในการที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนแต่ละปีของดอสมุนมันสูงขึ้นเรื่อย
รายรับลด รายจ่ายสูง หนี้ก็ต้องมาสิครับ
คราวนี้เริ่มเริ่ม ลำบากแล้วอืม แล้วก็ ปีหลังหลังหลังจากนั้น นะครับ อ่า อ๋ อ
ซึ่งแปลว่าที่เมื่อกี้พี่บอยพูดถึงพูดถึงว่ามันคือหายนะ
จริงๆมันคือการเริ่มต้นไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหม

รายได้พันเลยลดลงพอรายได้มันลดลงชัดเจนหนี้ที่สร้างมาไว้เนี่ย
มันเลยทำหน้าที่ของมันแล้ว เพราะเราไม่มีราย รายรับที่มากพอจะไป cover หนี้ ใช่ครับ

เริ่มต้นมันเลยว่ากันตรงนั้นแล้วทีนี้พอพี่พยายามสรุปเนาะ
พอเริ่ม เริ่มมีปัญหาเรื่องหนี้สินหรืออะไรก็ตามแต่ทีมก็ดันฟอร์ม drop
เราว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก เรื่องกำลังใจเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วย ฟอร์มดรอป
มันก็เลยยิ่ง ยิ่งเขาเรียกอะไร ซ้ำกันเข้าไปใหญ่ว่าก็ยังไม่ได้ไป แชมเปี้ยนลีกอีกอยู่ดี
บางปีไม่ได้ไปยูฟ่าคัพด้วยซ้ำ

แล้ว ก็ไปสร้างไปไปขยายสนามใช้เงินเยอะอีก ยิ่งไปกันใหญ่
ในเวลาเพียงไม่กี่ปีครับหลังจากที่ดอสมุนไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
ก็เริ่มถูกขุดคุยหนักมากขึ้นนะครับโดยมีสำนักข่าวชื่อว่า
ไม่ต้องถึงขั้นแปลอ่านยังยากเลยอ่านออกเสียงยังยากเลย
ก็คือหนังสือหนังสือพิมพ์ของทางภาคใต้เยอรมันเนี่ยนะครับ
เขาก็มีการรายงานครับว่า
หลังจากที่ดอสมุนไม่ได้ไปเตะ ยู ซี แอล
หรือแบบได้ไปเตะแค่ยูฟ่าครับหรือไม่ได้ไปยูฟ่าครับเนี่ย
ทำให้ตอนนี้ครับดอสมุนมีหนี้ ในสโมสร ประมาณนะฮะ

เยอะนะครับปัจจุบันสองร้อยล้านยูโรนี้
แล้วเทียบกันกับสองร้อยล้านยูโรเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะครับ
ลำบากครับตอนนี้ทุกอย่างของดอสมุน ไม่ดีแล้ว ลำบาก มาก
กำลังเข้าขั้นวิกฤตแล้ว
เราเห็นแนวทางของหลายทีมเวลาที่ทีมกำลังจะล้มใช่ไหมครับ
ก็คือทางเลือกแรกก็คือการขายนักเตะถูกไหมฮะ
อ่าขายนักเตะออกไป
มุนก็ทำอย่างนั้นใช่ดอสมุนก็เริ่มขายนักเตะออกไปทีละคนสองคนนะครับ
ก็ขายไปประมาณ เก้าจุดสองห้า ล้านยูโร
ซื้อมาก็ไม่แพง
ซื้อมาก็ประมาณหกเจ็ดล้านเองก็ยังได้กำไรอยู่
แต่นักเตะที่ซื้อมาแพงแต่ว่าขายออกไปถูก
ก็ซื้อมาเจ็ดล้านขายได้แค่สามจุดห้าล้านขาดทุนไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง

นักเตะแต่ละคนครับก็จะต้องถูกลดค่าเหนื่อยลงคนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อที่จะ รักษาสถานะทางการเงินของทีมให้ได้นี่มัน
เหมือนเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันของบางบริษัทเนาะ
ใช่ ฮะใช่ ช่วงโควิดก็ต้องก็เออ
ฟุตบอลก็มีก็มีเหมือนกันเว้ยก็ต้อง ลดค่าใช้จ่าย ลด ลดรายได้ของของนักเตะไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะดอร์ทมุนด์ตอนนั้นครับ
ใช่แล้วพี่ตะคิดว่าเท่านี้พอไหมฮะ

กับตัวเลขที่ขายได้เนี่ยไม่มีทาง
ใช่ ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ถึงครึ่งเลย ได้ ได้ยังไม่ถึง ร้อย เลย ใช่ฮะ
ใช่ฮะ ก็ สุดท้ายแล้วดอสมุนก็ ก็ นอกจากที่จะต้องหันค่าเหนื่อยนักเตะแต่ละคนลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
สนามที่ลงทุนสร้างไปแพงเนี่ยแหละ
ก็คือชื่อสนามที่ดอสมูลใช้ทุกวันนี้แหละครับ

ใช่ก็คือขายแล้วก็เช่ากลับมา
เป็นการขายแต่ว่ายังเช่าต่อ
ใช่ครับขาย ไปแล้วแล้วขอเช่ากลับมาถูกไหม

ก็สามารถที่จะซื้อสนามกลับมาเป็นของตัวเองได้นะครับ

แต่การขายสนามไปมันถามว่าพอไหมก็ไม่พออีกครับ

คือดอสมุนก็ ต้องไปปากหน้าครับอืม
ไปบากหน้าขอเงินกู้จากแบบเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีหรือ
ก็มีได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างครับ
แล้วคนที่จะให้เงินก็แบบมันจะไหวเหรอสถานการณ์ของดอสบุญอย่างนี้
ทำให้แบบ ก็เลยได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างครับ
ทำให้ สถานะทางการเงินของดอสมุนก็ยังล่อแหลมต่อไปเรื่อย
คือถ้าผลงานในสนามยังแบบไปยุโรปได้ผมว่าสถาบันทางการเงินก็อาจจะให้ยืมเงินได้สะดวกใจกว่านี้
อันนี้ก็ผลงานไม่ดีก็ใครจะให้ก็ยากครับ
ผมจำได้ว่าเวลานั้นหนังสือพิมพ์ในเยอรมันเขาพาดหัวกันหนักมากเลย

ไปกู้ยืมเงินจากสถาบันทางการเงินเพื่อที่จะมาซื้อนักเตะมาจ่ายค่าเหนื่อย
แต่ผลงานช่วงแรกมันก็ยังดีเพราะได้ไปแชมเปญลีกติดต่อกันได้เข้ารอบตัดเชือก
แต่สุดท้ายคือไม่ได้ไปคราวนี้ฮันนี่มันก็เริ่มกลับมาเริ่มมาแล้ว
นั่นแหละฮะ ก็ สถานการณ์ก็ย่ำแย่วิกฤตหนักครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องตลกหลายครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาช่วยเซฟสถานการณ์ทางการเงินของดอร์ทมุนด์กลับกลายเป็น บาเยิร์นมิวนิกครับพี่ตะ

เขาเสนอครับตามตามตามการสัมภาษณ์ของของอูรี่เฮอร์เนสเขาบอกว่าเขาเสนอ

คือมันก็ตลกตรงที่ว่าแบบดอสมุนเป็นทีมที่ต้องการที่จะมาแข่งกับบาเยิร์น
แต่สุดท้ายกลายเป็นบายันเองเนี่ยที่เคยเป็นคู่แข่งนะ
แต่ก็ เป็นฝ่ายที่จะหยิบยื่นเงินช่วยเหลือ ให้กับทางดอสมุนนะฮะ
เงินก้อนแรกที่ทางอูลี่เฮอร์เนสเสนอไปก็สองล้านยูโร
ก็เยอะนะครับคือเป็นเงินกินเปล่าเลย
คราวนี้ทางดอสมุนก็เริ่มมีการประชุมแล้วว่าตอนนี้ทีมจะต้องผ่าตัดแล้ว
การผ่าตัดของดอสมุนก็น่าสนใจเพราะว่าพวกเขาไปดึงฮานส์โยคิมวัตเก้
ซึ่งเป็นนักธุรกิจบริษัท ทิชัลวอเท็กซ์
มาช่วยเหลือเลยคือจริงๆอย่างวาสเก้ดอร์ทมุนด์เขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลือ
ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้ากันคือวอสเก้ก็เข้าออกในดอสมุนนี่แหละ
งานแรกของวาสเก้ก็คือการลดค่าเหนื่อยนักเตะทุกคนในทีมลง
คราวนี้ก็เริ่มกระบวนการก็คือการหานักเตะ
เออไม่ใช่หาสิเรียกว่าผ่องถ่ายนักเตะที่คิดว่า
พอที่จะแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินได้นะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือทอสเทนฟริงที่เราเล่าไปเมื่อกี้
ก็คือขายให้กับบายัน เก้าจุดสองห้า ล้านยูโร
แต่อัน นี้เป็นการ เป็นการขายที่ไม่เกี่ยวกับ แต่ครับแต่
ไม่รู้ ใช้คำว่าไม่รู้

ใช้คำว่าไม่รู้เพราะว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า
ด้วยสภาพทีมของบายันตอนนั้นน่ะ
เขาไม่น่าจะต้องการทอสเซนฟริ้งอะไรขนาดนั้น
คือมันมันมีผู้คนจำนวนมากในเวลานั้น
เขาตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมบายันต้องซื้อทอสเทนฟริ้งไป
หรือว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือการช่วยเหลือทางอ้อม
คือไม่ได้ให้เงินแบบกินเปล่าโดยตรงเหมือนที่อูลี่เคอร์เนสให้ไปใช่ไหมครับ
แต่นี่คือการ ให้โดยการแลกเปลี่ยนกับการซื้อนักเตะ อ่า อืม

เราอาจ ถ้า ถ้าเหมือนที่พี่บอยพูดเราไม่มีทางรู้หรอก

ทำให้คนก็ตั้งข้อสังเกตไปเรื่อยว่า
การซื้อขายครั้งนั้นมันคือสาเหตุสำคัญหรือเปล่าที่ทำให้
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา

มันเลยกลายเป็นพันธะอะไรบางอย่างที่แบบไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นการเซ็นสัญญา
แต่ว่าเป็นแบบก็คือการพูดปากเปล่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละฮะก็ทำให้แบบเป็นข้อเป็นเรื่องที่น่าข้อสังเกตว่า
สาเหตุที่บายันได้นักเตะจากดอสมุนเยอะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
มันเพราะว่าจากเหตุการณ์การช่วยเหลือทางการเงินหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้แต่ ก็นั่นแหละครับ
คนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดก็ก็คิดว่าน่าจะจริงอืม
มันก็เป็นไปได้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เนาะ ฮะ
คราวนี้ งานต่อมาของวัดเก้ก็คืองานที่สามก็คือว่าการ อ๋อ
ปรับเปลี่ยนนโยบายด้านฟุตบอลใหม่ อ่าอย่างแรกคือขายนักเตะใช่ไหมครับ
อย่างที่สองก็คือการลดค่าเหนื่อยนักเตะ อ่า อย่างที่สามก็คือปรับโครงสร้างใหม่หมดเลย
อืม จากเดิมที่เราเล่ามาทั้งหมดก็คือดอร์ทมุนด์กลายเป็นทีมที่แบบจะทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมครับ
อ๋อ โอเค หรือไม่ก็ใช้บรรดาเครือข่ายแมวมองที่ดอสมุนมีฮะ
ว่านักเตะจากลีกรับแลคนไหนที่แบบเฮ้ยคนนี้น่าสนใจว่ะ
กลับมาที่รากฐานเลย อา เออ กลับมาที่รากฐานเป็นที่ foundation เลย ใช่ครับ แล้วก็ การตัดสินใจครั้งสำคัญของวัส อืม
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ใช่ ใช่ ก็ได้แชมป์ในฤดูกาลสองพันสิบถึง อ่า อืม
ใช่ที่เราเล่าไปตอนต้น นั่นแหละ ฮะ อ่าอ่า
คราวนี้ผมอยากชวนที่จะพูดถึงเรื่องของการซื้อตัว
ยกเว้นว่ามันต้องซื้อจริงถูกไหมถ้าเราสังเกตเราจะเห็นได้ชัดเนาะ
เขาจะเลือกตัวที่กำลังจะกำลังจะดูมีแววจะรุ่งนะ

เขาค่อนข้างเก่งในตรงนี้เขากับทีมแล้วกันนะ

แต่พอมาอยู่กับทีมใหม่ เก่งขึ้นกว่าเดิม ถูกที่ อ่าใช่ใช่ใช่
เตะพวกนี้มันก็คือกำลังสำคัญในอนาคตนี่แหละแต่แบบชื่อในเวลานั้นไม่รู้จักอยู่แล้วอะ
กลายเป็นกลายเป็นตัวหลักตัวหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับบรรดานักเตะชื่อแปลกที่เราไม่คุ้นชื่อกับนักเตะดาวรุ่งเนี่ย
แต่ว่านักเตะดาวรุ่งที่ว่าในเวลานั้นปัจจุบันคือนักเตะระดับโลกหมดเลย

มันสุดยอดมากที่แบบนักเตะที่แบบไม่มีใครรู้จัก
กลายแบบ ก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุดที่แย่งกับบาเยิร์นได้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ปีต่อมาเป็นปีป้องกันแชมป์ใช่ไหมครับ
ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือป้องกันแชมป์ได้ก็มีนักเตะที่เข้ามาก็คืออย่าง
ใช่ใช่แต่ก็มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือว่า
บรรดานักเตะทั้งหมดของดอสมุนนะครับ
เป็นนักเตะอายุน้อยน้อยหมดเลย แทบไม่แบบมีใครอายุเยอะเลย อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ที่น่าสนใจ คือนักเตะที่ถูกซื้อมาทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมด อืม
พวกนี้ไม่มีคนไหนเลยที่ค่าตัวเกินหกล้านยูโร

ถูกมากถูกมากใช่ถูกมาก
แต่สุดท้ายคือซื้อมาตอนตอนถูกแล้วก็มากลายเป็นเพชรแล้วกัน
ใช่มาเจรไนที่นี่ ครับผม อืม
แต่มันขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ

ตาม วัฏจักร อ่า งานเลี้ยงเลิกรา อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือชัดเจนคือว่า
ใช่ใช่ อืม มันจะอยู่สูงสุดได้ไงล่ะก็
มันมี มันมีทีมดึงอยู่ไง
มันมีทีมนึงอยู่แล้วก็เป็นทีมที่ให้เงินเข้ามาด้วยมันจะไปสูงสุดได้ไงล่ะ ใช่

ก็อย่างที่บอยพูดเลยมันไม่ได้มันแปลว่า มันมีแบบ จุดสูงสุดอยู่อะ อืม

แต่ตัวนักเตะไม่อยากอยู่แล้ว

หรือในบางรายก็คือว่าได้ราคาดีปล่อยดีกว่า

นักเตะคนไหนที่ถูกขายไป

หรือไม่ก็ไปมองหา
Downline จากที่ตัวเองมีเครือข่ายอยู่แล้วก็ดึงมาปั้นต่อเป็นวัฒนาจักรไปเรื่อย

ก็จะเป็นทีมทีมเหมือนทีมปั้นนักเตะเหมือนกันปั้น
แต่มันไม่ใช่ปั้นแค่นักเตะมันคือปั้นสตาร์

คือทีมปั้น สตาร์มา ทีมหนึ่ง คือ ถ้าเทียบทีมทีมเล็ก
ก็คืออาจจะปั้นนักเตะดาวรุ่งเพื่อให้เป็นนักเตะที่ดีที่เก่ง

ซานโชก็คือเป็นนักเตะเด็กปั้นจากแมนซิตี้
ก็คงจะไม่ได้โอกาสมากขนาดนั้น ทางดอสมุนก็มีการ อืม
นักเตะเสมออ่านักเตะดาวรุ่งแต่ไม่ได้การันตีตำแหน่ง
ไม่ได้การันตีตำแหน่งการเล่นโน่นนี่นั่นไม่ได้การันตีการเป็นตัวจริง
แต่เราให้โอกาส อ่า อืมก็จะได้ลงเล่น ได้ลงเล่นแน่
ไม่ได้การันตีตัวจริงแต่คุณจะได้โอกาสคุณจะได้ปล่อยของที่นี่
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะสุดท้ายแล้วนักเตะแบบบราฟเออร์ลิงฮาแลนด์ก็
ได้เงื่อนไขแบบเดียวกับซานโช หรือแม้แต่จู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ย
คนนี้เป็นนักเตะของเบอร์มิ่งแฮมถูกไหมฮะตอนตอนนั้น อ่า
แมนยูต้องการมากเลยต้องการจู๊ดเบลลิงแฮมถึงขั้นให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูซันเนี่ยเป็นคนพาทัวร์
มองว่าโอกาสที่แมนยูเขาน่าจะได้โอกาสน้อย
แต่ถ้าที่ดอสมุนเขา จะได้โอกาสที่เยอะกว่า อ๋อ
ซึ่ง ก็ ซึ่งถ้าถ้ามาดูในปีสองพันยี่สิบเอ็ด อ่า อ่าอ่า
เล่นยูโรเป็นนักเตะกำลังสำคัญคนหนึ่งของดอสมุน
เพราะฉะนั้นก็อีกสองถึงสามปีข้างหน้าเราก็จะได้เห็นนักเตะแบบ เออร์ลิงฮาแลนด์ไปอยู่ทีมอื่น
อ่าเออร์ลิงฮาแลนด์น่าจะมาลิเวอร์พูล เหรอครับ โอ้ เขาเคยพูดเขาเคยพูด
โหดเหลือเกิน เขาอยากเขาอยากมาเราก็ต้อนรับอย่างดิบดีรอรอ รอรอ
ใช่ใช่ อะยังไงก็ได้
เป็นจุดชุบตัวของ ซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนเนาะ
ใช่ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของบูริเซียดอสมุนนะครับ
ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็ตามก็สามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์
กลับมาติดตามกับรายการของเราได้ใหม่ครับในทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงตรงนะครับ
ใช่ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ก็พิมพ์มาตรงนั้นเดี๋ยวเรา
ถ้าเรามีไปหาข้อมูลมาได้เดี๋ยวเราอาจอาจจะมาจัดทำเป็น episode ให้คุณได้ฟังกันเนาะ
ขออภัยไว้ ก่อน อ่าฝนกำลังจะตกตอนนี้เราก็ยังเร่ง เร่งทำงานแข่งกับฝนอยู่ ฟ้า ฝนไม่เป็นใจด้วยพี่
เพราะถ้าฝนตกมาเนี่ย คิดว่าเสียงน่าจะไม่ได้เลยนะครับ
แต่ก็ถือเป็นโชคดีที่ฝนยังไม่ตกครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้า
พอดแคสต์ เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที